สั่งระบบให้ทำงานกับโซลาเซลรับพลังงานสะอาดมาปั่นไฟรดน้ำต้นไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันในรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้ากันเช่นเคยนะคะ
เช้าเช้าสดใสแบบนี้บางพื้นที่แดดแรงแดดดีโดยเฉพาะช่วงกลางวันนะคะ
ทำให้พวกเราเนี่ยต้องเอาพลังงานสะอาดแบบนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลายพื้นที่บอกว่าฉันก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละแต่ฝุ่นละอองมันเยอะเหลือเกิน
เข้าใจค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบกันหน่อยในแอร์วิชวลนะคะ
ตรวจสอบแบบนี้ทุกวันแล้วสังเกตว่ากรุงเทพมหานครรู้สึกว่าจะติดอันดับท็อปสิบ
อันดับสิบของโลกนะคะวันนี้ดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ผู้ที่มีความเสี่ยงเด็กผู้สูงอายุผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินหายใจก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
แต่คาดการณ์วันพรุ่งนี้ไปจนถึงตลอดทั้งสัปดาห์ดูเหมือนว่าจะดีกว่ากรุงเทพมหานคร
เพราะอะไรคะมันมีปัจจัยอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตรวจสอบเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะมีลมค่ะลมที่ว่านี้นะคะก็คือเป็นลมที่พัดบริเวณภาคกลาง
เขาเรียกว่าลมตะวันออกที่จะพัดพาดผ่านมา
ลมส่วนนี้มันเบามันเป็นลมกำลังอ่อนทำให้ฝุ่นละอองมันไม่สามารถพัดเคลื่อนย้ายไปไหนได้
มันก็เลยหนักอยู่ที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครส่วนภาคเหนือลมจะแรงกว่าหน่อย
ประกอบกับว่ามีมวลอากาศเย็นนะคะที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
คือเหนือแล้วก็อีสานเนี่ยนะคะส่งผลทำให้ทั้งอากาศเย็นด้วย
แล้วเกิดมีหมอกในตอนเช้าบางพื้นที่มีฝุ่นควันบ้างนะคะ
แต่โดยรวมแล้วนะคะสภาพอากาศจะสูงขึ้น
กว่าสัปดาห์ที่แล้วประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะช่วงนี้เนี่ย
อุณหภูมิก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเหมือนกันบางพื้นที่จะมีฝนตกประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะภาคตะวันออกแถบจันทบุรีตราดเนี่ยจะตกเป็นประจำตกเยอะหน่อยนะคะ
ส่วนทางภาคใต้นะคะฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมาก
มีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิเฉลี่ยก็กลางๆ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันไม่แตกต่างกันมากนักแล้วก็อาจจะมีคลื่นสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงสองเมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้านี้มีหมอกแล้วก็มีเมฆบางส่วนนะคะ
ฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยส่วนเรื่องของฝุ่นควันทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็กำชับแล้วนะคะ
ไม่ให้มีการก่อสร้างในช่วงระยะ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้รวมไปถึงล้างท่อระบายสิ่งสกปรกต่างๆ
ว่าจะเป็นท่อโรงงานหรือว่าท่อที่ปล่อยควันพิษจากรถด้วยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ปลอดภัย
ส่วนใครที่อยากจะใช้พลังงานสะอาดอย่างพลังงานลมพลังงานแสงแดดถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีช่วยโลกของเราด้วย
ดิฉันก็จะให้น้องกระต่ายช่วยปั่นไฟให้ละกันดูเหมือนว่าแสงจะไม่พอแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ